เมื่อวานเราได้นำเสนอเหตุการณ์ที่มีการยิงกันเสียชีวิต
จากการที่มีปัญหากันเพราะเบิ้ลรถใส่กัน
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นช่างตัดผมนะคะ
พอขับรถผ่านหน้าบ้านก็เอาปืนยิงเสียชีวิตเลย
เมื่อวานยังไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ล่าสุดเนี่ยทีมงานของเราได้ภาพที่เป็นหลักฐาน
ว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นมาค่ะ
เนี่ยค่ะคือคือในคลิปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านตัดผมของนายน็อตนะคะ

แล้ววันนั้นเนี่ยพอมาจอดปุ๊บนะคะก็มีการตะโกนท้าทายกันด่าทอกันนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นตอนในน็อตออกมาเนี่ยที่มันเป็นเงาดำแล้วเราวงเอาไว้เนี่ย
คือเขาถือปืนอยู่ด้วยอะค่ะแล้วก็ทะเลาะกันอยู่นะคะ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นสุดท้ายเนี่ยมันมันรุนแรงขึ้น
แล้วนายน็อตเนี่ยก็ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรกระหน่ำยิงนายนัทจนเสียชีวิตค่ะ
ก็นี่แหละค่ะจากการที่เคยมีปากเสียงกันเรื่องการเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ใส่กันมาก่อน
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะนายอนุสรก็ขับรถกระบะหนี
หนีข้ามจังหวัดไปกว่าร้อยห้าสิบกิโลคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็รวบตัวได้ในวันนั้นเลยนะคะในวันที่เกิดเหตุเลยค่ะ
นี่ก็คือภาพที่มาเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะในช่วงเวลาของการก่อเหตุค่ะ